ไม่ใช่โดดธรรมดาส่งเสียงคำรามแบบนี้ด้วยค่ะ
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายมาแล้ว ผู้ชายเตรียมตัวแล้วผู้ชายแล้ว
ไม่ลึกเขารู้อยู่

ผู้ชายแบบเขาไม่ขึ้นไงจะได้ไป ด้วยไง
เจ็บคอแทนเลยอะ ตะโกนแบบนี้ทุกคนงงอะ
หมาวิ่งตามแล้วหมาวิ่งตามแล้ว แล้วนี่เหมือนกับทำพิธีอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นงานบวงสวงองค์ปู่ย่าองค์ปู่ศรีสัตนคราช
แล้วก็องค์แม่ย่ายานีรัตนวดีศรีสัตเทวีค่ะ
ประทับที่วัดบึงสามพันล่างอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แล้วคนในพื้นที่เขาได้โชคได้ลาบก้อนใหญ่ไง
ก็เลยมาบวงสวงทีนี้นางรำก็กำลังบูชาองค์ปู่ย่าอยู่
พระท่านมีอาการแบบนี้ลงน้ำไปเลยค่ะ
แล้วทำท่าดำผุดดำไหว้นักข่าวของเรานะ
ไปเจอหนึ่งในนางรำที่อยู่ในเหตุการณ์คือเขาบอกว่าในพิธีเนี่ย
ทุกคนล้วนแต่ศรัทธาองค์ปู่พญานาคแล้วพระท่านอะ
คงมีอาการชั่วขณะลองฟังนางรำค่ะ
พระท่านน่ะเดินมาเดินมามันอาจจะเป็นอาการแบบ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ท่านมาถึงท่านก็เหมือนแบบ อยากเล่นน้ำอะ
ท่านก็กระโดดน้ำลงไปว่ายไปว่ายเลย พอไปว่ายสักพัก
ท่านก็แบบเหมือนคำรามอะ ท่านก็ไหว้เสร็จ
ท่านก็เหมือนรู้สึกนะรู้สึกมันรู้สึกตัวนะ
แต่ว่ามันเหมือนบังคับตัวเองไม่ได้อะ แล้วเนี่ยโซเชียลเขาถามว่าพระท่านหลอนเหรอ
พระท่านหลอนเหรอหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
บอกว่าพระท่านปกติดีเหมือนพระทั่วไปนั่นแหละอืม
คือวันนั้นน่ะมีอาการแค่ตรงนี้เพราะว่าหลังจากนั้นลงน้ำแล้วคำรามแล้ว
ท่านขึ้นมาแล้วก็เดินเข้ากุฏิไปปกติเลยค่ะก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าองค์ปู่ย่าพญานาคต้องการสื่อสารให้คนทำพิธีรับรู้มากกว่า
พระรูปนี้เป็นพระปกติเหมือนพระทั่วไปเลยทำกิจของสงฆ์ปกติด้วย
แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม